ฝากลูกตัวเองให้เพื่อนบ้านเลี้ยงให้เพื่อนเลี้ยง
ทีนี้คุณผู้ชมลูกอายุ๑ขวบสองเดือนเองนะคะ
ปรากฏว่าเพื่อนที่เขาเลี้ยงเด็กเนี่ยนะ
เขาก็แจ้งมาบอกว่าเนี่ยลูกเธอน่ะพลัดตกเตียง
แต่ตอนนี้อาการน้องคุณผู้ชมสาหัสมาก
เลือดข้างในสมองสมองบวม
คุณหมอตรวจดูเบื้องต้นพบว่าศีรษะถูกกระแทกด้วยของแข็ง
คือไม่น่าจะเป็นการตกเตียงแบบที่คนเลี้ยงบอก
โดยเมื่อวานนี้ค่ะนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็ได้เข้าเยี่ยมอาการน้องฟีฟ่า
เด็กชายวัยหนึ่งขวบสองเดือนนะคะที่โรงพยาบาลชนบุรี
หลังจากที่นางสาวปริชาติมณีใสอายุ ยี่สิบ ปีผู้เป็นแม่

ว่าลูกชายถูกพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าเริ่มจากไปจ้างเพื่อนให้เลี้ยงลูกชาย
เพราะว่าเพื่อนมีการโพสต์เฟซบุ๊คว่ารับเลี้ยงเด็ก
แล้วตอนนั้นที่ตัดสินใจที่จะนำลูกไปให้เพื่อนเลี้ยง

ก็เลยเอาลูกไปให้เพื่อนเลี้ยงที่อำเภอบางละมุงที่ชนบุรี
แต่ทีนี้เอาลูกไปให้เพื่อนเลี้ยง
เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา
เดือนนึงต้องจ่าย สี่พัน บาท
รวมค่าพวกผ้าอ่อมสำเร็จรูปอะไรต่างพวกนี้แล้ว
เพราะว่าตัวคุณแม่เองไม่ได้อยู่
ไม่มีเวลาที่จะอยู่ดูแลเลี้ยงลูก
ก็เลยเอาไปฝากให้เพื่อนเลี้ยงที่อำเภอบางละมุง

กัญญาสิงหาตุลาก็จะไปเยี่ยมลูกทุกวันหยุดเลย
แต่ช่วงหลังคนที่รับเลี้ยงลูกเขาก็พยายามแบบบ่ายเบียง

คือมีคนรู้จักโทรมาบอก
บอกว่าปริชาติลูกเธออยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรีนะ
มาดูหน่อยน้องฟีฟ่าเนี่ยอาการสาหัส
แต่ทีนี้เพื่อนเธอที่รับเลี้ยงน้องฟีฟ่าเนี่ยบอกว่า
น้องฟีฟ่าเนี่ยพลัดตกเตียงจนน้องเนี่ยหมดสติแล้วก็ชักเกร็ง
คุณแม่บอกว่าเสียใจมากที่ลูกต้องเป็นแบบนี้
แล้วที่ตัดสินใจจ้างให้เพื่อนเลี้ยง

แล้วเพื่อนก็มีลูกที่อายุเท่ากันกับน้องฟีฟ่าค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคุณแม่ก็ให้ข้อมูลด้วยว่า
ก็จะเห็นบางทีพอไปเยี่ยมลูกหรือว่าเอาลูกกลับมา
จะเห็นว่าน้องฟีฟ่าหัวโนบ้าง
แต่ก็คิดว่าเออตามภาษาเด็กแหละ
กำลังหัดเดินหัดลุกหัดยืนอะไรอย่างนี้
แล้วเด็กบางทีอาจจะมีล้มบ้างหัวฟาดบ้าง
แต่พอมารู้อาการล่าสุดของลูกเห็นสภาพของลูกเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุที่ลูกตกเตียงแน่
แต่เป็นการทำร้ายการถูกทำร้ายนะคะ

เด็กตกเตียงทั่วไปส่วนมากก็หัวแตกนะคะ
แต่นี่ลูกหนูเลือดข้างในสมอง
โอกาสฟื้นไม่รู้ว่าจะยังไง
คนเป็นแม่ไม่มีใครยอมได้

คือตอนที่หนูเจอเขาหนูพูดไม่ออกคือในขณะนั้น
คือจิตใจมันอยู่ที่ว่าลูก

คือเราคิดต่อจากนั้นว่าจะดำเนินเรื่องตามกฎหมาย
คือไม่อยากถามเขาเองแล้วอะค่ะ
คืออยากส่งเรื่องให้ถึงที่สุดพอ
แล้วก็ขอชีวิตลูกแค่นั้น
คุณแม่ให้สัมภาษณ์เราก็ยังร้องไห้นะคะ

ช่วงกัญญาตุลาพฤศจิกาเนี่ย

ซึ่งทางคุณหมอที่รักษาน้องฟีฟ่าเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าตอนนี้น้องฟีฟ่าไม่รู้สึกตัวนะคะ
คุณหมอก็ได้มีการผ่าตัดเปิดกระโหลก

เพื่อช่วยหายใจนะคะ
อาการน้องฟีฟ่าตอนนี้ยังโคม่าอยู่เลยค่ะ
ต้องรอดูอาการอีกประมาณสักสองอาทิตย์
เพราะว่าตอนนี้สมองน้องฟีฟ่าบวม
แล้วก็ต้องระวังเรื่องภาวะแทรกซ้อนต่างด้วย
นายแพทย์สุพศพวงลำไย
แพทย์ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลชนบุรี
ก็บอกว่าจากการตรวจพิสูจน์บาดแผลของน้องฟีฟ่าเนี่ย
ลักษณะของการเกิดคือเป็นอาการบาดเจ็บ
คือศีรษะถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม
แล้วก็อาจจะถูกเหวี่ยงจนศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน
แล้วบาดแผลมันไม่เหมือนการตกเตียง

ปกติเนี่ยนะคะคุณหมอบอกด้วยว่าเด็กเล็กเนี่ย
สมองเขารวมถึงเยื่อหุ้มสมองมันยังไม่แข็งแรง
ถ้าเกิดว่าไปเหวี่ยงหรือไปเขย่าแรง
สมองอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนได้

ถึงอาการของน้องตอนนี้แพทย์ก็ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
เราก็มาดูเรื่องคดีกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ไปสอบถามจากพันธุ์ตำรวจโทรัฐภาคโสภาพ
ก็บอกว่าตอนนี้ได้เรียกพี่เลี้ยงเด็กมาสอบปากคำแล้ว
แล้วก็มีการตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ครับ